มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่หลายคนบอกว่าสงสารคุณยายคนนี้มากเลย
เพราะไปเจอกับผัวเมียนรก

ผัวเมียนรกเป็นวัยรุ่นทั้งคู่ครับ
คบหาอยู่กินกันแล้วมีลูกน้อยอายุประมาณสองเดือนเศษยังไม่สามเดือนเต็ม

ทิ้งลูกเอาไว้ให้ยายแก่แม่เท่าเนี่ยคอยดูแล
ส่วน ตัวผัวและเมียนั้นหายหน้าหายแซบหายสอยเลยครับคุณผู้ชม ค่ะ

คุณยายที่นั่งอยู่ริมสุดด้านขวา

คือภาพสองภาพซ้ายกับภาพขวานี่ให้ความรู้สึกแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะคะ
ชายหญิงคู่นี้ดูมีความสุขแล้วก็
ดูแฮปปี้มากในขณะ ที่คุณยายเนี่ย อืม
นั่งเหมือนกับไม่ไหวแล้ว

โพสต์ภาพนี้แล้วก็มีข้อความด้วย

ติดขัดเรื่องอะไรก็กลับมาดูแลสู้ต่อไป

บุคคลสองคนนี้ทำงานที่ร้านคาแคร์แล้วก็ร้านก่อสร้างแห่งหนึ่ง

คลอดลูกอายุสองเดือนทิ้งไว้ให้ยายเลี้ยง
ยายอายุประมาณ แปดสิบ ปีเศษ

เห็นข้อความแคปชั่นและเห็นภาพ
ทุกคนเข้ามากระหน่ำคอมเมนต์กันเยอะมากครับ
ถ้าดูคอมเมนต์เบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็

ทำไมคุณถึงไม่ยอมดูแลลูกของคุณล่ะ

และจากคอมเมนต์กระแสในโซเชียลที่กำลังร้อนแรงเนี่ยนะฮะ

จริงแล้วบ้านของคุณยายเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งก็มีการเปิดเป็นร้านคาแคร์ด้วย
เป็นกิจการของลูกสาวอยู่ในพื้นที่ตำบลทับกฤษอำเภอชุมแสง
นครสวรรค์ นอกจากเจอคุณยายท่านนี้คือยายลาแล้วนะครับ
ภาพที่ทีมข่าวเราเห็นเห็นในกระโจมนั่นไหมฮะมุ้งกระโจมอันเล็กนั่น
ทารกน้อยอายุสองเดือนเศษครับนอนอยู่
แล้วยายเองก็ต้องคอยป้อนน้ำป้อนนมคอยดูแลปฏิบัติอย่างใกล้ชิดครับ
คือแหม จะทิ้งเด็กเหรอสงสารเด็กเด็กตาดำไม่ได้รู้เรื่องด้วย
แต่พ่อแม่ของเด็กทำไมปล่อยลูกเอาไว้แบบนี้ล่ะ
ยายลาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
ตาหนูคนนี้ ทารกเพศชายอายุประมาณสองเดือนเศษเกือบสามเดือน
เป็นลูกของนางสาวเยาวเรศอายุยี่สิบเอ็ดปี
เยาวเรศเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานบุญธรรมของยายเอง

ยายลามีลูกหลายคนส่วนใหญ่เป็นลูกสาว
หนึ่งในลูกสาวเนี่ยเขาไปรับผู้หญิงคนหนึ่งมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
ก็คือนางสาวเยาวเรศตั้งแต่ยังเล็กอยู่เลย
เลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่
ต่อมาลูกสาวของยายที่ไปรับนางสาวเยาวเรศมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยตายครับ
กลายเป็นว่าคนที่จะคอยอบรมเลี้ยงดูก็กลายมาเป็นหน้าที่ของยายลาโดยปริยาย
ยายลาเองก็คอยช่วยเหลือดูแลมาโดยตลอด
จนเด็กคนนั้นเติบใหญ่มีศักดิ์เป็นหลานบุญธรรม ต่อมาครับนางสาว
เยาวเรศไปคบหาอยู่กินกับนายสรณัฐอายุ ยี่สิบเอ็ด เท่ากัน ทั้งคู่คบกัน
แล้วท้องมีลูกด้วยกันเพิ่งจะคลอดเมื่อยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา ไม่กี่
เดือนเศษครับช่วงที่คลอดทั้งผัวและเมียเนี่ยยายก็ใจกว้างเปิด
บ้านให้มาอยู่ด้วยนะมาอยู่ในรั้วชายคาเดียวกันนี่แหละแล้วคอย
ช่วยเหลือคือเมียเองก็เพิ่งคลอดใช่ไหมก็เลยอะฝ่ายชายมาอยู่
ที่บ้านอย่าอยู่เปล่าเลยทำงานจะได้มีเงินนู่นไปทำงานร้าง
รถล่ะปะมีร้านคาแคร์เปิดอยู่ไง เป็นกิจการของลูกสาวไปทำ
ตรงนั้นก็ได้แล้วเดี๋ยวจ่ายเงินเดือนให้ จ่ายเงินเดือนให้
คอยดูแลข้าวปลาก็ไม่ต้องซื้อก็กินด้วยกันนี่แหละแต่สุด
ท้ายวันดีคืนดีผัวเมียหายไปทั้งคู่ครับไม่ส่งข่าวติดต่อ
ก็ไม่ได้ยายบอกยายแก่แล้วนะเดินก็ไม่ค่อยไหวแล้วหายไปนาน
เป็นเดือนแบบนี้ไม่สงสารลูกบ้างเหรอลูกนอนอยู่แบบนี้แบบ
เบาะเนี่ย บล็อกทุกช่องทางการติดต่อยายเขาลองให้ลูกสาวติด
ที่อยากจะบอกลองดูข้อความนี้ครับยายบอกว่าถ้าเห็นข่าว
นี้นะสองคนนั้นน่ะติดต่อกลับมาเถอะ มาเอาเด็กกลับไปเลี้ยง
ด้วย แล้วก็หนี้สินอีกที่ไปหยิบยืมคนแถวบ้านเนี่ยให้กลับ
รับผิดชอบด้วยให้เวลาถึงสิ้นเดือนนี้ไม่เช่นนั้นเจอ
กันที่โรงพักยายจะไปแจ้งตำรวจสภ.ชุมแสงครับ
เขาก็ไม่เลี้ยงแม่ก็เขาก็ทิ้งกันไปฉันก็เลี้ยงตั้งแต่เล็ก
ก็น้อย พอโตขึ้นมาก็ระเหเร่ร่อนติดแต่ผู้ชายไปให้เรียนหนัง
สือก็ไม่เรียนเรียนแค่จบหกส่งเรียนปอะไรก็ไม่เอาอะไร
สักอย่างหนึ่งเลยเลยอยู่กับฉันเนี่ยเขาสบายที่สุดมีแต่เขาว่าไง
ฉัน แล้วก็มาตอนหลังที่มามีลูกนี่แล้วก็มาได้ผัวเนี่ย ก็
ทำอยู่ก็เนี่ยก็หลานเนี่ยคาแคร์นี่แหละวันละสามร้อย
ตอนนี้ก็ละเหเล่ร่อนไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปอยู่ที่ไหนก็
ไม่รู้ยายลาก็จนปัญญาครับ ช่วยทุกทางเท่าที่จะช่วยได้แต่
ทำไมมาทำแบบนี้ ตอนที่ให้ฝ่ายชายมาทำงานเนี่ยนะครับ ฝ่ายชายนี่กลายเป็นว่าเหมือนคนเหลาะแหละหนักไม่เอาเบาไม่สู้ทำบ้างหยุดบ้าง เงินนี่ก็จ่ายให้
ตลอดไม่เคยไปคดไปโกงเขานะล่าสุดขอเงินยี่สิบบาทยายไม่มีให้โดนด่าครับโดนด่าเสียหาย
หายลูกสาวอีกสองคนของยายลาบอกว่าเยาวเรศผู้หญิงคนนั้นน่ะ
นะเป็นลูกเลี้ยงของพี่สาวพี่สาวก็ตายไปแล้วเลยไม่มีใคร
อบรมบ่มนิสัยให้เขาก็มีแต่ยายลานี่แหละคอยช่วยเหลือดูแล
เพราะสงสารเคยอยากจะให้ออกจากบ้านไปนะเพราะว่าพอโตขึ้นมา
ก็มีเรื่องปวดหัวเยอะแต่ยายลาขอไว้เพราะสงสารกลับมาที่คำเดิม
เลยครับ หลังจากที่นางสาวเยาวเรศและนายสรณัฐหายไปเจ้าหนี้
ตอนนี้เริ่มมาทวงเงินที่บ้านยายเกือบทุกวันแล้วไปก่อเรื่อง
ยืมเงินเอาไว้ไงฮะไปสร้างหนี้สร้างสินอีก ผู้สื่อข่าวบอกว่า
หลังจากที่หลายคนรู้ สงสารยายก็สงสารนะสงสารเด็กด้วยครับตอนค่ะ
นี้เริ่มเอาข้าวของเห็นไหมฮะแพมเพิร์ตผ้าอ้อมนมต่างเอามา
มอบให้ครับอย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาภาระของยายลาให้ช่วย
ดูแลเด็กคนนี้ต่อไปก่อนอย่างไรก็ตามฝากหน่วยงานที่เกี่ยว
ห้องตรวจสอบหน่อยครับและ ชายหญิงคู่ที่ถูกพาดพิงถึง คุณ
มีเวลาถึงสิ้นเดือนนี้ครับหรือถ้าหากว่าคุณอยากจะชี้แจง
รอฟังคำชี้แจงอยู่ตอนนี้ครับ